แต่เมื่อวานนี้ทั้งวันมันเกิดกระแสดราม่ากันเกิดขึ้น

มีการถ่ายทำแล้วก็เผยแพร่

มันก็เป็นกระแสดราม่าที่กระหึ่มกันในโลกโซเชียล
ไทยรัฐหนังสือพิมพ์แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์

จริงแล้วจุดประสงค์เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวไทย
แต่ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มนักวิชาการเนี่ย
ออกมาท้วงติงถึงความไม่เหมาะสม
กิจกรรมต่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย
ขณะเดียวกันเมื่อสแกนกันออกมา
บางคนก็บอกเฮ้ยมันมีความเป็นสากลมากขึ้น

เหมือนตัวทศกัณฐ์เอง

เป็นตัวแทนของความเป็นไทย

มันก็เลยเป็นสองคั่วในโลกออนไลน์ว่า

แล้วก็โอ้อย่างคุณนักผู้ใหญ่นักอนุรักษ์

เมื่อคนสองคั่วเนี่ยมันออกมาปุ๊บทศกัณฐ์
แต่คนก็บอกเฮ้ยมันดูเป็นสากลดีออก

บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงแล้ว
ก็คือว่าเขามีหนุ่มอย่ายุ่ง

พี่ออสเป็นคนกำกับ แต่เก่งแต่เก่งเป็นคนเป็นคนเล่น เออเก่งเนี่ยได้รางวัลมาเก่งเป็นคน เป็นคนร้อง อะไรอย่างนี้ ซึ่งในที่สุด

อดีตศิลปินกองกลางสังคีตะกรมศิลปากรได้เข้าร้องเรียน
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์หรือวิทยาลัยนาตสินเนี่ย
ซึ่งมีฉากนำทศกัณฐ์แล้วก็เหล่าเสนายักษ์มาท่องเที่ยว

ทำไมยักษ์ต้องอยู่แต่ในโรงโขนเหรอ
ที่เท่าที่เท่าที่รู้ในศาสตร์ของแบบการแสดงหรือว่าโขนหรืออะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่เนี่ยคือใส่ได้แต่ว่าบางอันที่แบบเป็นการกระโดดโลดเต้น
หรือว่าอะไรแบบด้านนอกโดยที่แบบไม่ได้อยู่ในเรื่องราวบางที

แต่ในมุมของพี่เองเนี่ยนะพี่มองว่าเขาก็เป็นการยกระดับนะ

อย่างคุณเก่งเองเนี่ยเขาไปประกวดได้สิบสี่เหรียญทองที่ต่างประเทศ

ต่างประเทศชาวต่างชาติเนี่ยโอ้โหยกย่องเชิดชูมาก
ว่าโอ้โหประเทศไทยมีศิลปะที่สวยงามแบบเอาไปโชว์ให้เขาดูนู่นนั่น
แต่ผู้ใหญ่ในไทยบอกมันเป็นการแบบดูถูก

บอกว่าฉากอะไรรู้ไหมที่แบบว่ารู้สึกไม่เหมาะสม

หนึ่งทศกัณฐ์ไปหยอดขนมครก

หรือแต่งชุดทศกัณฐ์ไปขับโกคาร์ด ทำไมอะ
หรือใส่ชุดทศกัณฐ์ไปถ่ายเซลฟี่ อะไรแบบ
หรือถ่ายแต่งชุดทศกัณฐ์ไปเล่นเจสสกีขี่สามล้อ
คือเขาประชุมสรุปว่าผู้ผลิตเนี่ย

หรือจะให้ประเทศไทยไปเที่ยวแต่ตลาดน้ำมันก็ไม่ใช่เรื่อง

ใครจะดู ใครจะ ไม่ใช่คนไม่รู้จัก

วันนี้แม้กระทั่งของชำร่งชำรวยอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแบบว่าตุ๊กตา
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นการถกเถียงประเด็นดังกล่าวในโลกออนไลน์
เขาบอกว่าขอความกรุณาเถอะปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อวัฒนธรรมของชาติ

อะเราไปฟังการแถลงของเขาเมื่อวานนี้กันสักนิดหนึ่งฮะ
ครับครับ อะเดี๋ยว
เดี๋ยวรอกันสักครู่นะฮะ นึกว่าท่านจะมากันนะครับแต่ก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ โครงการไทยแท้ๆนะครับเป็นเป็นโครงการที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้มีการ วางแผนกัน มานาน โอ้ ยโอ้
อโอ้แต่ในคอมเมนต์นี่ส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่า
คืออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่เห็นด้วย
แต่ว่าเป็นสื่อให้คนทั่วโลกเข้าใจอันนี้เนาะ

ได้เป็นประธานประชุมหาลือร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ย
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกรมศิลปากรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เป็นแนวคิดที่ดีแล้วก็ สร้างสรรค์ อืม
หากฉากไหนไม่เหมาะสมก็อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไข
ไม่ให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคม

คุณบัณฑิตทองดีหรือพี่ออสเนี่ยนะฮะ
จากการได้เข้าหารือร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม
ตนยินยอมจะดำเนินการแก้ไขมิวสิกวิดีโอใหม่
โดยจะตัดเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเนี่ยออกไปกว่าสี่สิบ
เปอร์เซ็นต์ โดยคาดว่า ยี่สิบเจ็ด กันยายน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ คือ
น่าจะได้เห็น ฉบับแบบใหม่ออกมา ไม่หรอกแต่ในมุมของผมนะคุณมดดำคุณรถเมย์
ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่เจตนานะ
คือเขาเนี่ยไม่ได้แบบว่าเอาตัวทศกัณฐ์ไปในทางที่เสื่อมเสียอะไรเลยนะ
เขาก็คือแค่อยากจะให้แบบฝรั่งหรือคนไทยเนี่ย

เรามีทศกัณฐ์พาไปเที่ยวนะ

ฝรั่งเขาเห็นรู้สึกว่าเขาอยากจะไปเที่ยวที่ที่ทั่วกันไปเท่านั้นเอง

แต่ถ้าเกิดว่าพี่ออสแบบพาทศกัณฐ์ไปเที่ยวแบบสถานบาร์เลย

หรือเอาทศกัณฐ์ไปเต้นที่เข้าสาร

ทางต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเขาไปเที่ยวไหน

คือเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้ไทย

ให้ต่างชาติเขาเห็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย

เพราะว่าเห็นที่สุวรรณภูมิเห็นเวลาแบบ
ฝรั่งเดินผ่านก็ถ่ายสัญยักษ์เต็มไปหมด

เขียนมาแล้วหรือเปล่าเขียนมาแล้วหรือเปล่า

อาจารย์เฉลิมชัยเห็นด้วย เห็นด้วยเราก็เห็นด้วย

เชิญยิ้มแล้วก็แบบว่าป้าแจ๋ว

แต่หมายความว่าเขาก็แบบว่าเหมือนมีการพาดพิง
น้ำเน่าให้ไปดูแต่ละครน้ำเน่าด้วยไงอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยบอกว่าถึงว่าไม่

รู้อะไรเป็นอะไรอะไรอย่าง โถเลยกลายเป็นกระแสเป็นไอ้นั่นกัน อีก ก็ไปกันใหญ่ เอาไม่รู้แต่ในในมันก็แล้วแต่มุมมองอะนะ แต่เรามุมมองของเราเนี่ย มีหลายมุมอะ

ตบปากเมื่อกี้ยังบอกว่า ฉันเห็นคนอื่นเริ่มมาฉันก็เปลี่ยนแล้ว ตอนแรกฉันเปลี่ยนแล้ว เริ่มถ่ายแล้ว เมื่อกี้
แบบเออจริงแล้วก็เขาเห็นด้วยนะที่เขาจะ
อะไรดูที่เจตนาเอาแค่เจตนา เอาจริงนะคลิปอื่นนะ

แต่แต่อันนี้ก็
เป็นเรื่องที่น่ายินดีของคนไทยของคนกรุงเทพนะเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยคว้าแชมป์เมืองจุดหมายปลายทางของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขอโทษก่อน
ก่อนก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมที่ดูดูอยู่ถ้าเกิดว่าเออเห็นด้วยกับทางอีกฝั่งหนึ่งก็อย่าไม่ต้องมาด่าเราสองคนมันเป็นแค่ความคิดเห็นนะ
คุณคนเดียวฉันอยู่เป็นกลาง ฉันเป็นกลาง เป็นการแสดงความ เอาเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้แล้วยังยัง ฉันเป็นกลางด่าหนุ่มไปเลย หนุ่มชอบแอปทำเป็นโลกสวยไง